กรณีที่มีการจับกลุ่มท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
แล้วก็ได้เงินสดไปประมาณห้าล้านบาทในห้องทำงาน
เพื่อแลกกับการไม่ย้ายนะฮะรักษาตำแหน่งไว้รักษาเก้าอี้ไว้
ล่าสุดครับมีคำสั่งให้ท่านไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ขณะที่ปปปส่งหนังสือเรียกหัวหน้าหน่วย สิบหก หน่วยงาน ห้า สาขาเข้าให้ปากคำครับ
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วครับท่านผู้บังคับการตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือว่าบกปปท่านนี้ฮะ
ท่านเปิดเผยการสอบปากคำนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่า
นายรัชดาไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมให้ข้อมูลทั้งเรื่องเอกสารและเงินสด
บอกเพียงว่าสาเหตุมาจากความโกรธเคืองส่วนตัวกับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
ที่ส่งเรื่องให้ปปชตรวจสอบแต่ตำรวจบอกว่าเรื่องนั้นคุณจะอ้างก็อ้างไป
แต่ตำรวจมีหลักฐานมีพยานมัดแน่นไม่มีมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอน
นะครับปปบอกนะฮะนะฮะเดี๋ยวจะส่งเรื่องให้ปปชด้วย
จากการตรวจสอบซองเงินในที่เกิดเหตุมียี่สิบเอ็ดซองคุณผู้ชม
หน้าซองระบุชื่อบุคคลและก็หน่วยงานทั้งสิบหกหน่วยงานห้าสาขา
ในยี่สิบเอ็ดซองมีซองเปล่าสามซองระบุจำนวนเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทและเงินอื่นๆ
และจากการตรวจสอบย้อนหลังพบว่าโอ้โหโอ้โห มีพฤติกรรมเรียกรับเงินตั้งแต่รับตำแหน่งอธิบดีเลยครับ
พอเริ่มรับตำแหน่งปุ๊บเรียกรับเลย
จากข้อมูลใช่ดอมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้โหโอ้โหยังไม่หมด
ปปปจะส่งหนังสือเรียกหน่วยงานแล้วก็บุคคลที่มีชื่อหน้าซองมาให้ปากคำและชี้แจงในฐานะพยาน
ท่านต้องดูแลเขาให้ดีนะคนที่ให้ข้อมูลเนี่ย

มีความคับแค้นใจมีความกดดัน

โอ้โหอีกแล้วเบิร์ต
ต้องหาเงินจากงบประมาณในโครงการต่าง

ก็ต้องเจียดมาให้สองพันต่อเดือนก็ต้องให้อะ

เดือนละ สองพัน บาทก็เอาเหรอเนี่ย
เพื่อไม่ถูกโยกย้ายจริงหรือเปล่าครับท่าน
ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบจริงหรือเปล่าครับ
มีแต่ให้แต่เรื่องว่ามีสาเหตุโกรธเคืองกับ
หัวหน้าอุทยานนายชัยวัฒน์
ก็ตรงนั้นเป็นเรื่องของมีสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้ไม่ให้
ก็ว่าไปนะครับแต่ เรา ทางตำรวจเนี่ย นะครับ
มีความ มั่นใจในพยานหลักฐานที่ได้มานะครับ
แล้วก็สามารถนำไปสู่ การพิจารณาคดีเนี่ย
เชื่อว่าเป็นพยานหลักฐานที่แน่นหนานะครับ
ยากที่จะบางซองเนี่ยมันชัดเจน

แล้วก็มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้
มันเป็นซองเปล่าสักสามซอง
ซองเปล่าเนี่ยมันระบุเจ็ดแสนห้ามันระบุ

เราก็อะไรที่มันสามารถที่จะระบุ
เรื่องตัวเงินหรือสถานที่ได้เราเราเอามา
คุณผู้ชมแซวผมว่าเบิร์ตโอ้โห

ขนาดข้าราชการชั้นผู้น้อย
เอาอีกเหรอเดือนละ สอง พันบาท สอง พันบาทเดือนละสองพันอะ
โอ้โห ไม่โอ้โหได้ยังไงมันแบบ ตำรวจให้ประกันตัวนายรัชดาเพราะมองว่ามีตำแหน่งที่อยู่มีหลักแหล่งไม่หลบหนีหรือไม่ยุ่งเหยิงกับพยานหรอกแต่หากฝ่าฝืนจะถอน
กันทันทีนะสำหรับเส้นทางการเงินอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากนี้จะเร่งสอบปาก
รวบรวมพยานหลักฐานใน สามสิบ วัน เพื่อให้ปปชชี้มูลความผิด ซึ่งจะเป็นดุลยพินิจของปปชที่จะดำเนินการต่อไปครับ มาดูปฏิกิริยาของนายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยบอกว่า
หลังปีใหม่สี่มกรามาใครมาบ้างนะฮะพี่ท็อปใครมาบ้าง
หัวหน้าส่วนราชการมาผู้บริหารของกระทรวงมา
ประหลัดกระทรวงอธิบดีรองอธิบดีทั้งหมดมากระทรวงมาทำไมครับมาประชุมตอกย้ำนโยบายการทำงานที่เคยมอบ
อบให้ไว้ว่าต้องซื่อสัตย์สุจริตเห็นไหมตัวใหญ่ๆข้างหน้าน่ะซื่อสัตย์สุจริตอะ ขอฝากถึงเพื่อนๆข้าราชการในกระทรวง
หากใครไม่ได้รับความเป็นธรรมต้องการแจ้งเบาะแสใด
หรือจะส่งมาเป็นจดหมายมาที่กระทรวงก็ยินดี
ส่วนนายรัชดานั้นไม่ต้องมาชี้แจงกับรัฐมนตรี
ต้องไป ชี้แจงกับคณะกรรมการสอบสวน ขณะที่ ท่านนายก รัฐมนตรีท่าน ลงนามใน คำสั่ง ย้ายนายรัชดามาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไป แต่ ว่าก็ไม่ได้ เกี่ยวข้องอะไรกับในกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ นะครับได้ทราบข่าว ก็ตกใจอย่าง แรง
สอบสวนได้สะดวกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริง
เพื่อให้ได้ข้อสรุปภายในเจ็ดวัน
แล้วจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาในระดับสูง
รับทราบต่อไปมันจะไม่โอ้โหได้ยังไงล่ะ
ถ้าพฤติการเหล่านี้ที่ท่าน ผู้บังคับการป.
ปพูดมามันเป็นความจริง มันร้อยโอ้โห ครับ
ก็ไม่เท่าการตกใจที่คุณทำกับงบประมาณแบบนี้
ลองนึกดูว่ามันเกิดจากคนหรือระบบกันแน่
แล้วไม่รู้ว่าทำมานานแค่ไหนแล้ว

ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อที่มีเรื่องแบบนี้
ในระบบราชการ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เชื่อ ว่ามีไอ้เรื่องแบบเนี้ย
ซื้อขายเพื่อขึ้นเพื่ออยู่ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
คนดูเชื่อนะครับประชาชนเชื่อนะครับ